เอาล่ะปิดท้ายข่าวต่างประเทศพาคุณผู้ชมไปดูพิธีวิวาไปดูงานแต่งงานกันหน่อย
พูดถึงงานแต่งงานที่เรียกว่าพิธีรีตรองค่อนข้างเยอะก็คงจะเป็นงานแต่งงานแบบจีนอะเนาะ ค่ะ
ต้องมีการยกน้ำชามีการโอ้โหหลายอย่างเลย
แต่วันนี้พาคุณผู้ชมไปดูพิธีวิวาแบบจีนโบราณด้วยนี่ยิ่งใหญ่ไหมล่ะ
เป็นบรรยากาศพิธีแต่งงานจีนโบราณของคู่รักชาวต่างชาติ สี่ คู่จาก หก ประเทศค่ะ
พิธีจัดขึ้นในหมู่บ้านชื่อว่ายู่หยวนมณฑลเจ้อเจียงทางฝั่งตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศจีน
บรรยากาศเนี่ยอบอุ่นมากเพราะว่ามีชาวบ้านมาร่วมเป็นสักขีพยานในงานแต่งเยอะเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งคู่บ่าวสาวชาวต่างชาติก็เรียกว่ามาจากหลากหลายพื้นที่เกือบจะทั่วโลกเลยทีเดียว
ทั้งที่เป็นคนจีนเองก็ดี ทั้งที่เป็นคนจากต่างชาติทั้งอิสราเอล เวียดนาม สหรัฐอเมริกา ยูเครน รวมถึงสาธารณรัฐคีร์กิสถานก็มาค่ะ
ซึ่งในงานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นตามภาพนี่แหละเขาตกแต่งประดับประดาด้วยสิ่งของที่มีความหมายมงคล
อย่างโคมไฟเต็งลังอาหารที่ใช้ในพิธีแต่งก็มีแอปเปิลซึ่งถ้าออกเสียงตามภาษาจีนเนี่ยจะไปพ้องเสียงกับคำที่มีความหมายว่าอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ
โดยคู่บ่าวสาวก็จะต้องมีการแต่งกายด้วยชุดจีนโบราณตามประเพณี ถ้าหลายคนเคยดูหนังจีนนะ ก็จะเห็นชุดแบบนี้เลย
และนี่เลยค่ะเจ้าสาวขึ้นเสลี่ยงนะ เจ้าบ่าวเนี่ยขี่ม้ามาตามแบบจีนโบราณจริงๆ ส่วนเจ้าสาวต้องนั่งมาในเสลี่ยงมีผ้าม่านปิด และก็ต้องใส่ผ้าคลุมสีแดงเอาไว้ด้วย
โดยขณะประกอบพิธีค่ะก็จะมีคู่รักผู้สูงอายุชาวจีนซึ่งเป็นชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยเป็นผู้ประกอบพิธีให้
พอเสร็จสิ้นพิธีแล้วเนี่ยนะคะคู่บ่าวสาวทุกคู่ได้รับหนังสือคู่มือด้วยนะ
เป็นคู่มือในการครองชีวิตคู่ให้ยืนยาวเป็นของขวัญวันแต่งงานก็หวังที่จะให้ทุกชีวิตเนี่ย
ใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันเป็นครอบครัวที่เต็มไปด้วยความรักแล้วก็ความอบอุ่นตรับนานเท่านานเลยทีเดียวโอ้โห
นึกว่าจะได้เห็นแต่ในหนังอย่างเดียวนี่เขามีการจัดจริงด้วยนะ
ยิ่งใหญ่มากนะดูแล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นภาพยนตร์เรื่องหนึ่งเหมือนเป็นละครเรื่องหนึ่งเลยอะ
โอ้โหแต่งตัวกันแล้วก็จัดงานยิ่งใหญ่มาก
ชอบชุดชุดเจ้าบ่าวชุดเจ้าสาวสีแดงใช่ไหมสีแดงคือสีมงคลแดงกับทอง
แล้วก็เวลาแต่งหน้าแต่งตามีผ้าม่านปิดเจ้าสาวนี่สุดยอด